ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

ก็มีช่วงที่เป็นรอยยิ้มอยู่ได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าในโลกออนไลน์ตอนนี้
แชร์ในภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นมาก่อนหรอกครับ
อย่างภาพที่จะให้ดู ตอนนี้ครับ
นี่เป็นภาพที่เมื่อครั้งหนึ่ง
ในหลวงเสด็จเยี่ยมราษฎรที่ภาคใต้ครับ
มีชาวไทยมุสลิมตื่นเต้นกันมาก
หอบลูกจูงหลานกันมาเฝ้าในหลวง
หลายบ้านเนี่ยมากันหมดยกบ้านเลย
มีผู้ตามเสด็จถามว่า
มากันหมด บ้านอย่างเงี้ยไม่กลัวขโมยขึ้นบ้านเหรอ
ชาวบ้านก็ตอบว่าไม่กลัว
เพราะขโมยก็มารับเสด็จเหมือนกัน
นี่เป็นภาพที่อยู่ในโลกออนไลน์
อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่แปลกตาครับ
เป็นภาพที่ทำให้คนรุ่นหลังได้เห็น

ของพระองค์ในท้องถิ่นธุรกันดาลเนี่ย
ท่านทรงเป็นกันเองยังไง
ภาพนี้เขาอธิบายว่า
เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จเยี่ยมราษฎรและชาวเขาบนพื้นที่สูง
ในขณะทรงพระราชดำเนินอยู่บริเวณเนินไหล่ดอย
กำนันชาวเขาในภาพได้ทูลถามพระองค์ว่า
เสด็จพระราชดำเนินไหวไหม
เพราะหนทางเป็นเนินสูง และที่ลาดชัน
ถ้าหากไม่ไหว ให้ทรงขี่หลังเกล้ากระหม่อมก็ได้
หลวงจึงทรงมีพระราชปฏิสันฐาน
หยอกล้อว่า ถ้าเราขี่หลังกำนันจริงๆเนี่ย

กำนันก็ยืนยันว่าไหวไหว
ก็เลยเกิดการยุจากเจ้าหน้าที่
พื้นที่คนของกำนันที่แวดล้อม ตามเสด็จ
ช่วยกันทูลเสด็จขึ้นหลังกำนัน
ก็เลยเป็นแบบในภาพที่เห็นนี่แหละครับ
เขาบรรยายว่าสังเกตดูนะครับในภาพเนี่ย

พระบรมราชินีนาถทรงเชียร์กำนันกันใหญ่
ผู้คนที่ตามเสด็จทั้งทหารและฝ่ายปกครอง

นั่งอยู่บนเรือนเข้าใจว่าคงจะเป็นกำนันเหมือนกัน
แล้วภาพที่เห็นเนี่ยก็ชนแก้วกัน
เจ้าของบ้านไม่รู้หรอกครับว่าเป็นใคร
คิดว่าเป็นพวกอศ
มารู้เอาตอนหลังมีคนบอกว่า
นั่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

นี่คือพระมหากรุณาธิคุณที่
ที่ว่าเมื่อเวลาอยู่กับราศดรของพระองค์เนี่ย
ท่านเป็นกันกันเองยังไง
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้
พระศักดิกรของพระองค์ได้เข้าถวายพระบรมศพ
ที่ พระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
ได้เห็นภาพในข่าวไทยรัฐเมื่อเช้า
มีคนที่ ไปคอยกันตั้งแต่ตอนกลางคืน
ไปอยู่กันเยอะเลยครับเข้าแถวท่านเห็นแถวไหมครับ

พี่น้องของเราเหล่านี้เขารู้ครับว่าลำบาก
รู้ว่าจะเข้าห้องน้ำก็ลำบาก
จะทานอะไรก็ลำบาก

แต่ว่าก็ยังไปและนั่งนิ่งอยู่กับที่อย่างนั้นตั้งแต่เมื่อคืน
หลายคนที่ไปเป็นผู้สูงอายุนะครับ
มีเพื่อนคนหนึ่งเล่าว่าแม่
แม่ของเขาอายุมากแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีเดินเหินก็ไม่ไหว
พร่ำบอกแต่ว่า พาแม่ไปหาในหลวงที
ลูกก็บอกว่าแม่ไม่ค่อยสบายเดินไม่ค่อยสะดวก
กราบในหลวงอยู่บ้านนี่แหละ ทีวีเขาถ่ายทอดทุกคืน
และถ้าจะไปกราบใกล้ๆนี่แหละที่เขตใกล้ๆเขาก็เตรียมไว้ให้ไปซะที่เขตดีไหม
แม่บอกไม่ได้ฉันจะไปหาในหลวง
ถ้าไม่พาไปจะโบกแท็กซี่ไป ลูกก็ต้องพาไป
ภาพที่เห็นก็คือว่าเมื่อลงจากรถแท็กซี่ แม่เดินได้แข็งแรงกว่าเดินที่บ้านครับ
แม่มีพลังใจมาก ที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ในหลวง
ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ครั้งหนึ่ง
ในประวัติศาสตร์ของเราจะได้เห็น
มีคนอีกมากมายครับที่ เดินทางมาจากต่างจังหวัด
มานอนอยู่ในสนามหลวงนั่นแหละครับ
มากินมานอนอยู่ที่นั่นมากันแล้วหลายวัน
รู้ว่ามาแล้วไม่สะดวกแต่ก็มา
รักภักดีความเทิดทูลต่อในหลวง
เขียนกรอนถึงคนเหล่านี้ว่า
รู้ว่ามาแล้วลำบากก็อยากมา
โบกรถ โบกรามานอนเฝ้า
ตากแดดตากฝนก็ทนเอา
เรือนทิ้งย่าวทิ้งทั้งปวง
ฉากหน้าคือมหาราชวัง
ฉากหลังคือท้องสนามหลวง
นั่งยองยองมองแสงไฟสาดแสงดวง
น้ำตาร่วงคิดถึงแต่พระองค์